คุณผู้ชมไปเอาใจช่วยน้องมาเรียมกันหน่อยละกัน เออ
หลังจากที่เขาช็อกหัวใจหยุดเต้น
ตกใจสิก็มีพยูนหนุ่มมาไหว้ตามมาไหว้ไล่แบบนี้
ตอนนี้อาการมาเรียมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้รองอธิบดีก็สั่งระดมทีมสัตวแพทย์
ให้ไปช่วยเหลือน้องอย่างเร่งด่วนเลย
เพราะว่ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด

แล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารมาตั้งแต่แปดสิงหาคมแล้วค่ะ
แล้วช่วงกลางวันมาเรียมก็หายใจผิดปกติ
เพราะว่าเขาถูกพยูนตัวผู้
มันไหว้ไล่ตรงแหลมปันหยัง

มาเรียมเขาก็เลยตกใจตัวสั่นคือช็อกอะค่ะ
เมื่อสองวันที่ผ่านมาแล้วมาเรียมก็เลยไม่กินนม

ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วง
คือมาเรียมีภาวะหัวใจหยุดเต้นด้วย
คุณหมอก็เลยต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจ
ทำให้ตอนนี้อาการของน้องมาเรียม
อยู่ในช่วงที่จะต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เท่าที่ตรวจสอบเท่าที่สังเกต
มาเรียมก็มีอาการซึมแล้วก็อ่อนเพลียมากขึ้น
อัตราหายใจประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
มีการเปิดหายใจนานมากคือสูงสุดประมาณ สามสิบ วินาที
ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที
แล้วก็มีเสียงลมหายใจผิดปกติ
มีอาการลอยตัวด้านซ้ายหมายความว่าอะไร
ทำไมมาเลียมถึงลอยตัวด้านซ้าย
แปลว่ามันมีการอักเสบของปอด
แล้วสัตวแพทย์บอกด้วยนะลมหายใจของน้องเนี่ยคือมีกลิ่นเหม็นมาก อืม
บริเวณผนังท้องมีอาการบวมน้ำ
แล้วพอไปตรวจสอบดูด้วยความที่แบบลมหายใจเขาเหม็นใช่ไหม
ก็เลยต้องไปตรวจสอบดูว่าช่องปากเขามีอะไรหรือเปล่า
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าในช่องปากของมาเรียมเนี่ยมีแผล สองถึงสาม แห่ง
บริเวณหางก็พบรอยเป็นรอยแบบด่างขาวค่ะ
ถามคุณหมอคุณหมอคะไอ้รอยด่างขาวนี่คืออะไร
หมอบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงการติดเชื้อไวรัส
แล้วตอนนี้น้องก็มีอาการติดเชื้อทั้งในกระแสเลือด
แล้วก็ปอดอักเสบด้วยคือแผลในช่องปากมีไข้
คุณหมอต้องดูแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
ไม่ให้อาการน้องซุดลงไปมากกว่านี้

ไปอยู่ในบ่ออนุบาลแบบที่คุณผู้ชมเห็นก่อน
แล้วก็ให้อาการเขาดีขึ้นก่อนถึงจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ถ้าเกิดว่าจะต้องติดตามดูแลน้อง
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากภูเก็ต
ส่วนทางด้านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็เลยมีการสั่งนี่ค่ะเขาประชุมกัน
ให้เพิ่มทีมสัตวแพทย์สำหรับภารกิจช่วยเหลือน้องมาเรียมต่อไปนะคะ นะ
มันสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยต้องช่วยกันนะครับ